ส่วนฟุตบอลอุ่นเครื่องในโทรเมนต์ปรีซีซั่น
เจอกับเชียงรายยูเนเต็ดแชมป์ไทยลีกนะครับ

จากนั้นอดิศักดรายสอนกองหน้าตัวใหม่มาตีเสมอ
ให้กับท่าเรือนะครับนาทีที่ห้าสิบแปด
และอีกสองนาทีถัดมาเป็นชัยวัฒน์บูราณ
ยิงให้เชียงรายนำอีกครั้งครับ
ตีเสมอให้ท่าเรือนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
จบเกมเสมอกันไป สองสอง ต้องดวลจุดโทษ
ซึ่งต้องยิงกันถึงทีมละ สิบสี่ ครั้งนะครับในช่วงซัดเดิลเดธ
ก่อนที่จะเป็นการท่าเรือนะครับชนะไป สิบสอง
รวมในเวลาท่าเรือไปชนะนะครับ
ด้วยสกอร์ สิบสี่ต่อ สิบสาม ประตู

โดยการท่าเรือกับเชียงรายมีคิวเจอกันอีกครั้งนะครับ

แล้วก็เป็นเมืองทองนะครับที่ชนะจุดโทษไป สี่ต่อ
ทำให้เมืองทองจะเข้าไปชิงเจอกับการท่าเรือ

เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ